เอาละครับกลับมาก็พูดถึงฟุตซอลกันแบบเต็มสักนิดนึงแล้วกัน

ก็เป็นว่าชมบุรีเก็บสามแต้มก็กดดันการท่าเรือได้ก่อนนะครับ
อยู่ที่ว่าท่าเรือจะไปตามนั้นหรือเปล่าในเกมตอนหกโมงเย็นเนี่ยนะครับ ค่ะ
เกมที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับเหลือเกมละสองเกมจะปิดซีซั่นนะครับ
ติดโทษแบนสำหรับสุภวุฒเถื่อนกลางกองหน้าหมายเลขหนึ่งของทีมนะครับ
ติดทดแบนสองนัดดังนั้นจะกลับมาสุดท้ายในการเจอกับการท่าเรือนะครับ
ลุยเข้ามาแล้วก็ยิงล่อเป้าไปเลยครับ โอ้ดึงหลบทางนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์นะครับ
แล้วก็ยิงหนีอัศนีมักเฉียวเข้าไปสี่นาทีนำหนึ่งศูนย์ได้เร็วครับ
ก็ลดความกดดันลงไปเยอะเลยจากนั้น กลับหนี สองศูนย์ ครับนาทีที่สิบ
และลูกที่สามครับตำแหน่งเดินมาแล้วครับแต่คราวนี้ลากมาเดี่ยวๆเลยครับ
ณัฐวุฒิหมัญจลาน ยิงให้ชลบุรีหนี สามศูนย์ ในอีกสามนาทีต่อมา
แล้วก็เป็นว่าสกอร์นี้ในช่วงครึ่งหลังก็ไม่มีการขยับสกอร์ เพิ่มกันแล้วนะครับ ค่ะ
เพียงพอต่อการเก็บสามแต้มของชนบุรีนะครับ
มีเพิ่มเป็นห้าสิบเก้าแต้มนำจากฝูงต่อกดดันการท่าเรืออันดับสองนะครับ
ท่าเรือมีห้าสิบหกท่าเรือเตะหกโมงเย็นนะครับเนี่ยใกล้จะเตะแล้วเจอกันสุราษฎร์ธานี
ถ้าเกิดเก็บสามคะแนนได้ก็มีห้าสิบเก้าแต้มเท่ากัน
แต่อยู่ที่ว่าท่าเรือจะยิงมากกว่าสี่ลูกไหม
ถ้ายิงมากกว่าสี่ลูกก็จะกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงด้วย

ตอนนี้นะคะมีสามคู่ที่แข่งขันกันอยู่นะคะ
มีราชนาวีเจอกับห้องเย็นท่าข้าม

แล้วก็บางกอกซิตี้เจอกับมเกษมบัณฑิต
ส่วนคู่เวลาสิบแปดนาฬิกานะคะ

นอกจากคู่สุราธานีเจอกับการท่าเรือที่น่าชมกัน

ก็มีพัทยาไทเทคนะคะเจอกับสมุทรสาคร
แล้วก็นครราชศรีมาเจอกับกรมทางหลวงค่ะ